มามาเตือนภัยกันหน่อยค่ะสำหรับใครที่ใช้รถใช้ถนน
เพราะมันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกระบะสองคันพุ่งชนกันกลางสี่แยกค่ะ
เป็นเหตุให้มีผู้บาดเจ็บด้วยติดตามในช่วง ตลอดพา เป็ดตลอดพา เป็ด
โหมาแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ ชนกลางลำอย่างแรง
วงจรปิดบันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ได้เกิดขึ้นช่วงสองทุ่มสิบสี่นาที
กระบะคันสีดำพุ่งมาทางตรงขณะที่กระบะอีกคันกำลังเหมือนจะเลี้ยวอะค่ะ
เหมือนจะกลับรถนะคะแล้วก็พุ่งชนกันกลางลำแบบนี้
ชนกันอย่างแรงจนถลายไปที่เกาะกลางถนนเลยนะคะ ให้ดูอย่างนี้ไม่ได้บอกใครผิดใครถูกนะ
พอชนกันอย่างนี้ก็ทำให้มีผู้บาดเจ็บรวมห้าคนโอ้โห
ละเมืองดีที่อยู่แถวนั้นก็รีบไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนะคะ
แล้วก็นำคลิปนี้โพสต์ลงในโซเชียลมีเดียเพื่อเป็นการเตือนภัย
หลายคนก็อยากจะเตือนนะผู้ขับขี่ใช้รถใช้ถนนให้ระมัดระวัง
จากการที่ตรวจสอบเบื้องต้นนะคะพบว่ารถที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นนิสสันสีดำ

ขับมาตามถนนทางหลวงหมายเลขยี่สิบเอ็ดสายสระบุรีลมศักดิ์มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุปรากฏว่ามีรถกระบะสีบรอนทองซึ่งมีผู้โดยสารในรถเนี่ยสามคัน
เขาบอกว่าขับมาแล้วก็เลี้ยวขวาเหมือนจะกลับรถอะ
แต่มันระยะกระชั้นชิดนะคะก็เลยทำให้พุ่งชนกันอย่างจัง
คือคำถามมันเกิดขึ้นว่าไอ้ตรงนี้มันกลับรถแบบนี้ได้ไหม

ส่วนทางฝั่งที่มาทางฝั่งตรงอันนี้เราไม่รู้ว่าตรงนั้นมันไฟแดงอยู่หรือไฟเขียวอยู่
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยต้องตรวจสอบเพราะว่าภาพวงจรปิดมันไม่ได้เห็นครบอะนะคะ
ซึ่งตอนนี้ตำรวจภูทรหนองไผ่ก็จะสอบสวนผู้ขับขี่ทั้งสองคันรวมถึงตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดอีกครั้ง

บัติเหตุมันเกิดขึ้นเนี่ยมันแบบมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บแล้วมีรถที่เสียหายแบบนี้